วงการเพลงคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอันนี้นะมาแรงมาก
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
นี่โดนัทต้องทำท่าอย่างนี้ด้วยใช่ไหมโดนัทจึงมี
รู้แบบนี้ ยังมีรู้แบบนี้
บอกเลยเพลงนี้นะติดหูมาแล้วสามวัน

โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
นี่ไงเออ ไม่มีใครเรามารักเราไหม
เขาหล่อนะทั้งสี่คนเลยอะ
นี่คุณผู้ชมค่ะนิดนึงขอแนะนำเลยก็แล้วกัน
ถ้าแม่คนไหนเนี่ยยังไม่รู้จักน้องนะคะ
เพลงที่ร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงสแตนบายหล่อ
บอยแบนน้องใหม่ของวงการลูกทุ่งเลย

แก่น้องเอ็มโบน้องตินติน
จากการปั้นของศิลปินระดับตำนาน
พี่ก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรี
เขาบอกเลยไม่ให้เสียชื่อเจ้าชายลูกทุ่ง
ปั้นมากับมือคุณผู้ชมค่ะ

คือเมื่อวันก่อนเนี่ยสี่หนุ่มเดินทางมาโปรโมทซิงเกิลที่ไทยรัฐทีวีตัวเป็นๆเลยใช่ไหม
เป็นบทเพลงสนุกนะคะเกี่ยวกับการจีบสาวของหนุ่มทั้งสี่คนเลย
ซึ่งเพลงนี้เองเนี่ยก็แต่งคำร้องแล้วก็ทำนองโดยพี่ก๊อตจักรพันธ์ของเรานี่เอง
แล้วก็มีท่าเต้นของสี่หนุ่มด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มนะคะทั้งร้องทั้งเต้น
เปิดใจกันเลยค่ะ กันมา โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมา
เจกต์นี้ใช่ไหมครับก็เริ่มจากพวกเราก็ชอบร้องเพลงลูกทุ่งครับ
แล้วก็ไปประกวดรายการหนึ่งครับลุงก๊อต

ตั้งแต่โควิดสามปีใช่ไหมครับเราก็เก็บตัวแล้วก็เรียนกันอยู่ตรงนั้นเลยครับ
เอาครูเข้ามาสอนที่นั่นเลยทั้งเรียนร้องเรียนเต้นแบบ

เพลงนี้ก็จะเป็นจะเป็นเกี่ยวกับพวกเราสี่คนครับ
ไปจีบสาวคนนึงแล้วพวกเราก็แบบเหมือนต้องแบบแย่งกันจีบเลยครับ
ใช่ครับแย่งกันจีบแบบคาแรคเตอร์ของแต่ละคนเลยครับ

อ่าแต่ว่าก็จะมีคำที่เป็นไวรัลออกมาก็คือ
โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจนะครับ
ก็ต้องขอบคุณอามากครับที่มอบโอกาสนี้นะครับ
ก็เราสัญญาว่าเราจะทำแบบหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อย่างที่อาได้สอนมาทุกอย่างเลยครับ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ

ต่อมาเนี่ยเขาชอบแบบเต้นอย่างนี้เออเหมือนเพลง
มาสิมาลาลาลาลา
บอกเลยว่าแบบว่าเอวดีมากแต่ละคนและที่สำคัญเสียงดีด้วย
ที่ก๊อตเขาปั้นเองกับมือน่าจับตามองมากเลยนะคะ